เชียร์บอลไทยกับซิโก้
กลับเข้าสู่รายการเชฟบอลไทยกับซิโก้นะฮะ

ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ

อย่างเงี้ยครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง สาม สิบห้า สิบห้าครับ

จริงๆให้ทำแบบนี้สามเซต พักกี่นาที ใช่ครับทำแบบนี้สาม
แต่ละเซตเนี่ยพักไม่เกิน สี่สิบห้า วินาที
เอาข้อศอกแนบแนบไว้ที่ข้างหู ครับแล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆนี้ครับ ครับ

ปุ่น

แล้วก็ลงมาเอา ฮึบ

ปึ๊บ อ่า โอ้โหไม่

คนส่วนใหญ่ก็แบบโหอยากมีกล้ามท้องสวยๆ

แล้วก็เหมือนกับเอามือไปแตะปลายเท้า

อ่า เขินใครไม่ เขินมาเขินพี่ แท่ง ครับผมเหมือนขึ้นมาแตะเงี้ยครับฮึบ อย่าง

เพราะว่ากล้ามท้องตรงนี้มันต้องอาศัยการเกร็ง
คือจะไม่ไหวก็เอาอีก ไม่ไหวก็เอาอีก
พอเล่นด้านหน้าเสร็จปุ๊บก็มาทำต่อเนื่องเลยอย่างนี้

ให้มันครบนาทีหนึ่งจาก สามสิบ วิที่เราทำมาแล้ว

ตัวที่แบบว่าเหมือนกับบางคนแบบอยากใส่กางเกงสวยๆ

เอาขาบนเนี่ยทับอย่างนี้ไป
ครับ อะ ขึ้นนิดเดียวครับ นิดเดียวใช่นิดเดียวมันจะมันจะเกร็งตรงนี้เลย อะขึ้นนิดนึงพี่นิดเดียวได้มันได้นิดเดียว อ๋อนิด เดียวเอง มามันจะได้ ก็คือโอ้ให้ความสำคัญกับร่างกายในทุกทุกกล้ามเนื้อเลยใช่ไหมครับใช่ใช่ก็คือเหมือนแบบมันต้องแบบแบ่งแยกนิดนึง ผู้รักษาประตูทุกคนทำอย่างนี้ไหมฮะ
ผมว่าแล้วแต่คนมากกว่า แล้วแต่คน เออ
นี่ก็เป็นเทคนิคการสร้างซิกแพคของกวิน
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของเรานั่นเอง

อยู่ที่บ้านก็สามารถนำเอาไปลองทำกันได้ครับ
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมอาจจะมีหุ่นดีเหมือนกวินก็ได้ครับ
เป็นยังไงครับเห็นมัดกล้ามเนื้อของตองแล้วนะ
จริงแล้วพี่แท่งก็สามารถทำร่างกายได้เหมือนตองนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าคงมีโอกาสได้ไปโชว์ซิกแพค
ตอนนี้พี่โก้คิดว่าไปบิ้วต่ออีกสักหน่อยนะครับ
เพราะว่ายังยังยังยังไม่สวยเท่าไหร่
น้องทุกคนนะครับนะฮะถ้าเราเป็นนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพ
เราจะต้องให้ความสำคัญกับมัดกล้ามเนื้อก็อยากจะฝาก
ให้ทุกคนนะครับลองไปปฏิบัติดู
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับนะใครอยาก รู้ เรื่องอะไรในในแคมป์ทีมชาติ
หรือทั่วไปเกี่ยวกับวงการฟุตบอล
เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลไปด้วยกันนะครับ
ได้รู้จักกับกวินมากขึ้นนะฮะในมุมมองต่างนะครับ

ติดตามได้วันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวี
ดมาเลยครับช่อง สามสิบสอง และก็ข่าวสารนะฮะ
เกี่ยวกับรายการของเรานะครับ ติดตามได้เหมือนกันนะครับ ตามนี้เลย วันนี้ผมกับตองนะฮะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไทยแลนด์ เย้ สวัสดีครับ ครับ สู้ สวัสดีครับ มีปรัชญาในการใช้ชีวิต
ยังไงในการเป็นนักฟุตบอล ผมเป็นคนที่ชอบวางเป้าหมายว่าเรา
จะไปตรงไหน เราอยากจะทำอะไร อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักบอลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าผมว่าเป้าหมายนี่สำคัญที่สุด ครับ อย่างที่สองคือผมว่าต้องมีระเบียบวินัยนักกีฬาเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันต้องอาศัยความมุ่งมั่น ครับ
ความตั้งใจในการฝึกซ้อม อย่างที่สามผมว่าต้องมีความรักในสิ่งที่ทำ

ว่าผมขาดฟุตบอลไม่ได้ วันไหนผมไม่ได้ซ้อมผมหยุดซ้อมหรือว่าผมปิดฤดูกาลเนี้ยรู้สึกแบบ ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ